ส่วนการเมืองในบ้านเราเราเพิ่งจะผ่านเรื่องของการโหวตเลือกประธานสภาไปแล้ว
ด่านต่อไปเป็นด่านใหญ่ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
แต่แน่นอนนะครับการเมืองของเราจะสามารถที่จะพลิกฟื้นกลับมาเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับสวสองร้อยห้าสิบคน
สวสองร้อยห้าสิบคนจะกล้าหาญพอหรือไม่ในการลุกขึ้นยืน
แล้วก็ขานว่าโหวตให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี
ตามเสียงส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชนที่ทำการเลือกตั้งเสร็จสิ้นไปแล้ว
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

ในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
เพราะนายวันมุธมัธนอมธาว่าที่ประธานสภาคนใหม่
ได้หามรือกับนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็แน่นอนอีกเช่นกันว่าแปดพักร่วมจัดตั้งรัฐบาล
จะเสนอชื่อทีมพิธาลิ้มเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงหนึ่งเดียว
ขณะที่อีกซีกอำนาจเก่าก็ยังยืนยันว่าจะส่งคนเข้าชิงเก้าอี้นี้เช่นกัน
ส่วนจะเป็นใครขอเวลาหามรือกันก่อน

ช่วงนี้ลมฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอะไรก็เกิดขึ้นได้
แฝงนัยยะให้ตีความกันเอง
หรือว่าท่านมองอย่างไรนะครับ
แต่ว่าในพักเราก็ต้องคุยกันก่อนนะครับ
แล้วก็ทุกอย่างต้องเป็นมติพรรคนะครับ
ผมว่ายังมีหลายขั้นตอนนะครับ
แล้วก็ดูแล้วมันมันก็ไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ
เท่าที่ดูดินฟ้าอากาศเหมือนท่านสมศักดิ์พูดนะ
ก็คงไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ
ช่วงนี้หน้าฝนด้วยก็ต้องดูนิดหนึ่งนะฮะ
คือกลไกหลายอย่างนะครับ
แค่ขั้นตอนก็เยอะนะครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องต่างที่มีข้อร้องเรียนอะไรมากมาย
ผมคิดว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ

ในเมื่อฝ่ายอำนาจเก่าจะส่งคนเข้าแย่งเก้าอี้นายกแน่นอน

เมื่อมองเข้าไปในซีกรัฐบาลเดิม
ถ้าเอาตามหลักการพักที่ได้สอสอมากที่สุด
ควรจะได้โอกาสเป็นผู้ท้าชิง
ถ้าเป็นเช่นนั้นคู่ชิงก็คงจะต้องเป็นเสียหนูอนุทินชาญวีรกูล
หัวหน้าพักภูมิใจไทยที่ได้สอสอมามากที่สุดในซีกรัฐบาลเดิม
แต่ในความเป็นจริงเสียหนูจะได้เป็นตัวเลือกที่ได้เสนอชื่อจริงหรือ
ในเมื่อไม่มีสวอยู่ในมือ
ผิดกับตัวแทนจากสองพักคือพลังประชามรัฐที่ส่งชื่อ
ลุงป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเข้าประกวด
และรวมไทยสร้างชาติที่เปลี่ยนแผนเสนอชื่อ
นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคแทนชื่อของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชา ทำไมถึงเป็นสองชื่อนี้เพราะว่าทั้งสองคนล้วนแต่มีสวเป็นกำลังสำรองด้วยกัน
ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเสนอชื่อใครสวส่วนใหญ่ก็อาจจะต้องลงคะแนนให้แบบเสียไม่ได้ แต่ปัญหาก็คือหากคนใดคนหนึ่งถูกเสนอชื่อแล้วจับพลัดจับผลูชนะขึ้นมา
จะจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากได้หรือไม่ในเมื่อซีกอำนาจเดิมมีเสียงอยู่แค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงเท่านั้น
จะหาสอสอจากไหนมาเติมให้เกินกึ่งหนึ่งก็คือสองร้อยห้าสิบคนสมการนี้หยิกเล็บก็เจ็บเนื้อ
ดังนั้นการปลดล็อกการเมืองเพื่อพาประเทศออกจากลมจะไม่ใช่เรื่องยากเลย
ขอแค่สวมีความกล้าหารพอที่จะเอ่ยถ้อยคำด้วยการขานชื่อบุคคลที่ได้รับฉันทามติจากเสียงข้างมาก
ในสภาผู้แทนราษฎรให้เป็นนายกรัฐมนตรี สวเหล่านั้นก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้พาประเทศไปสู่แสงสว่างอย่างกล้าหาญ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน